คดีที่ไปพบศพผู้หญิงคนหนึ่งนะฮะถูกยัดใส่กระเป๋า
แล้วกระเป๋าใบนั้นก็ถูกทิ้งลอยทะเลเอาไว้แถวบางพระที่ชนบุรี
ตอนที่มีชาวบ้านไปเจอเนี่ยเป็นชาวประมงเนี่ยบอกว่าโอ้โห
คือศพเนี่ยมันอืดจนทะลุกระเป๋ามาแล้วอะ

เจอเมื่อเย็นวันที่สิบมกราคมที่ผ่านมานะครับสภาพของผู้หญิงคนนี้ก็งอตัวอยู่นะฮะ
ถูกพันด้วยผ้าเทปสีเหลืองพันทั้งศีรษะทั้งดวงตานะครับ
ถูกคลุมด้วยถุงขยะสีดำอีกชั้นหนึ่งแล้วก็รัดด้วยเชือกไนรอนสีเขียว
ข้อมือทั้งสองข้างข้อเท้าทั้งสองข้างก็ถูกรัดด้วยสายเคเบิ้ลถ่ายนะครับ
ในท้องที่สพศรีรชานะครับตอนนั้นก็กระจายกำลังกันตามหาตัวนะฮะ
ก็ไปเจอหลักฐานอย่างเช่น ลายศักยันต์ตามร่างกายของผู้หญิงคนนี้
เบื้องต้นก็ตรวจสอบพบว่าเป็นหญิงสาวชาวจีนนี่ฮะ
มียันอยู่ที่ข้อเท้าแล้วก็ที่บริเวณหลังนะครับ
ผู้หญิงคนนี้ชื่อนางสาวเลี่ยวนะฮะอายุสามสิบสามปี
สุดท้ายแล้ววันนี้สพศรีรชานะครับสามารถสืบสวน
จนสามารถจับกลุ่มตัวผู้ต้องหานี่ฮะผู้ตายนะฮะ เป็นชาวจีนนะครับชื่อนางสาวเลี่ยวนะครับ
หลักฐานสำคัญตามร่างกายที่พบเนี่ยแล้วก็อยู่บนศพก็คือ ลายศักยันต์นะครับ
คนที่ก่อเหตุไม่ใช่ใครที่ไหนครับเป็นสามีของผู้ตายนะฮะ
ชื่อว่านาย ลู่จื้อหยางอายุสามสิบแปดปีเป็นชาวไต้หวันคนนี้ครับ
ผู้ชมครับ นี่ฮะหลักฐานสำคัญที่สามารถนำไปสู่การจับกลุ่มก็มาจากของสามสิ่ง
คือเทปกาวสีเหลืองที่พันอยู่ที่ศีรษะแล้วก็พันแบบรอบดวงตาเลยของผู้ตาย
ผู้ต้องหาคนนี้นะครับมีเคเบิ้ลไทยสีขาว
สีเขียวและถุงดำนะครับที่ร้านขายอุปกรณ์ช่างในห้างแห่งหนึ่งในพื้นที่สุรชา
ที่เจ้าหน้าที่ขยายผลไปถึงนายคนนี้ได้นี่ครับ
ที่ใส่แว่นอยู่ตรงนี้นะฮะเสื้อดำตรงกลางนี่
นายลู่จื้อหยางอายุสามสิบแปดปีเป็นชาวไต้หวันนะ
ตำรวจพบว่าคนร้ายอาศัยอยู่ที่ห้องเช่าอยู่ชั้นสามของคอนโดแห่งหนึ่ง
ในตำบลสุรศักดิ์อำเภอศรีรชาแล้วก็ไปปิดล้อมเข้าไปจับกลุ่ม
พอจับได้นี่ผู้ต้องหาโอ้โหสีหน้าเคร่งเครียดมาก
นะครับเจ้าหน้าที่นำตัวไปสอบสวนที่สพศรีรชานะครับ
ในลู่จื้อหยางสุดท้ายแล้วสารภาพนะครับบอกว่า
ลงมือฆ่านางสาวเลี่ยวจริงนะครับ
สาเหตุก็เพราะว่า นางสาวเลี่ยวกับเขาเนี่ย
ก็ทะเลาะกันเกี่ยวกับปัญหาการทำธุรกิจขายเสื้อผ้าส่งออก
แล้วก็เรื่องของสัญชาติของลูกวัยสามเดือนของทั้งคู่

เนื่องจากผู้ตายนางสาวเลี่ยวภรรยาของเขาเป็นชาวจีน
ส่วนผู้ต้องหาในคนนี้นะครับเป็นชาวไต้หวัน

โดยผู้ต้องหาบอกว่าเมื่อวันที่แปดมกราคมที่ผ่านมานะครับ
ตอนนั้นก็ทะเลาะกันอีกทีนี้ทะเลาะรุนแรงถึงขั้นลงไม้ลงมือกันนะครับ
ในลู่บอกว่าเขาก็ บีบคอนางสาวเลี่ยวภรรยาของเขาจนขาดอากาศหายใจนะฮะ
แล้วก็เสียชีวิตแปดมกราคมนะครับ
หลังจากนั้นก็เดินไปซื้อเทปกาวสีเหลือง เคเบิ้ลไทยสีขาวสีเขียว
แล้วก็ถุงดำที่ร้านขายอุปกรณ์ช่างในห้างแห่งหนึ่งในพื้นที่ศรีรชาที่ชนบุรี
แล้วก็เอาศพของภรรยาเขายัดใส่กระเป๋า
หลังจากมัดเรียบร้อยหมดแล้วนะยัดใส่กระเป๋าที่เป็นกระเป๋าเดินทาง
แบบนี้ฮะก็งอตัวขดแล้วก็มัดไปนะครับยัดใส่ปิดกระเป๋านะครับ
ก่อนจะนำไปโยนทิ้งในซอยชายหาดกัปตันยุทธ
ตำบลท่าพระอำเภอศรีรชา หลังจากนั้นในลู่บอกว่าก็วนเวียนอยู่ในพื้นที่นี่แหละ
ตอนตำรวจไปจับวันนี้ก็อยู่ในห้องของตัวเองนี่แหละ
ห้องที่บีบคอเขาจนตายแล้วก็จับเขายัดใส่กระเป๋าเนี่ยนะครับ
ตำรวจก็คุมตัวในลู่มาที่สพศิรชานะครับ
จะเห็นว่าสีหน้าสีตานี่ก็เคร่งเครียดตลอดเวลานะครับ
แล้วก็นำตัวไปชี้จุดที่นำร่างของภรรยาชาวจีนไปทิ้งที่ริมทะเล
ในซอยหาดกัปตันยุทธ์ ซึ่งเป็นเขตพื้นที่ทหารเรือนะฮะ
ในตำบลท่าพระอำเภอศรีราชาจังหวัดชนบุรีขับรถมาถึงตรงนี้นะครับ
สพศรีรชาได้แจ้งข้อหาก็คือฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
และข้อหาซ่อนเร้นทำลายศพ
ส่วนศพของนางสาวเลี่ยว ได้ติดต่อไปยังครอบครัวที่เป็นชาวจีนแล้วนะครับ
ครอบครัวกำลังเดินทางมารับศพนะฮะ
แล้วพอมาถึงจุดทิ้งศพนี้ครับปรากฏว่า มีคุณลุงอายุหกสิบสองปีคนหนึ่งครับทุกผู้ชมครับ
เป็นชาวบ้านแถวนั้นบอกว่าจำหน้าจำตาในลู่ได้เลย
ผู้ชายคนนี้เลยเย็นแปดมกราคมคนนี้แหละที่ขับรถยนต์มานะฮะ
โดยขับรถลงไปถึงริมชายหาด แล้วก็ตรงยาวไปสุดชายหาด
ในรูปตอนที่ทำแผนเนี่ยเห็นไหมปล่อยกระเป๋าทิ้งไปอย่างนั้นเลย
ปล่อยทิ้งลอยน้ำไปเลย ซึ่งลุงบอกว่าขับรถลงชายหาด
แล้วตรงยาวไปสุดชายหาดเลยนะซึ่งแถวนั้นเป็นกำแพงกันน้ำ
จอดอยู่ตรงนั้นครึ่งชั่วโมงกว่า คุณลุงบอกว่าสังเกตเห็นว่า
ผู้ชายคนนี้ลงจากรถแล้วก็ลงไปเหมือนกับไปเล่นน้ำคนเดียว
แต่มันไม่รู้ว่ามันไกลไม่รู้ว่าทำอะไร สุดแนวชายหาดตรงนั้นมันแบบโพลเพลโพลเพล
ไม่มีผู้มีคนนะครับเห็นเขาลงไปเล่นน้ำคนเดียว
แล้วก็เดินขึ้นมาขับรถยนต์กลับขึ้นมาแล้วรถยังติดลมอีก
ซึ่งในลู่เนี่ยผู้ต้องหาเนี่ยเดินมาคุยกับลุงพูดไทยได้นะ
บอกว่าขอให้ไปช่วยดันรถที่ติดลมให้หน่อยเดี๋ยวให้ค่าจ้างสามร้อย
นั่งเล่นอยู่มันมาเรียก มาคนเดียว บอกเขาบอกไปพัทยามาดูแข่งรถขึ้นตรงนี้มันจม ติดลมแล้วก็ไปนู่นติดลม แล้ว ติดตรงเนี้ย ผมก็เอาจอบมาคุยให้ ติดลม
บอกช่วยหน่อย ให้ให้ผมไปสามร้อย
โอ้โห โหดเยี่ยมนะ อืม นี่ ครับ
ทีนี้ค่ะคุณระวีการแก้ววิจิตนักข่าวของเรา
ไปคุยกับเพื่อนของสาวชาวจีนที่เสียชีวิตนะคะ
ก็ได้ข้อมูลมาว่าทั้งคู่เขาคบหากันปีกว่านะคะ
ฝ่ายหญิงก็ไปไปมามา มีลูกด้วยกันคนนึง
นางสาวเลี่ยวเนี่ยมาไทยล่าสุดก็คือยี่สิบเก้าธันวาคมปีที่แล้ว
ระหว่างนั้นครอบครัวกับเพื่อนก็ยังติดต่อได้ปกติ
มาจับพิรุษของชายชาวไต้หวันคนนี้ได้
ว่าเป็นคนใช้โทรศัพท์มือถือของฝ่ายหญิงที่เสียชีวิต
มกราคมนี้ค่ะปีนี้
ครอบครัวของฝ่ายหญิงเขาเป็นชาวมณฑลกวางตุ้งอะนะคะ เขาก็ยังคุยกับฝ่ายหญิงนะ คุยกันครั้งสุดท้ายคือตอน สิบเอ็ดโมง
คุยเสร็จฝ่ายหญิงเงียบไปครับ
พอหกโมงเย็นค่ะฝ่ายหญิงโพสต์ภาพถ่ายที่สนามบินไทย
แล้วก็มีข้อความว่าจะเดินทางไปไต้หวันแล้วก็จะปิดมือถือนะ
แต่นี่แต่ครอบครัวของฝ่ายหญิงเขาบอกว่า
มันไม่ใช่ฝ่ายหญิงเป็นคนตอบเองแน่แน่ เพราะว่าภาษาจีนเขามีหลายแบบนะคะ ทำไมฮะ
การใช้ภาษาเนี่ยค่ะเป็นการใช้ภาษาจีนกลางที่คนไต้หวันเขาใช้กัน
ไม่ใช่ภาษาจีนที่คนกวางตุ้งเขาใช้กันอ๋อเขาดูออกจีนเหมือนกันแต่คนละแบบอะ
แม้ว่าจะเป็นรูปหน้าของนางสาวเลี่ยวแต่ข้อความที่พิมพ์ครอบครัวบอกว่า
มันไม่ใช่นางสาวเลี่ยวคุยเอง แน่ๆก็เลย คิดว่าฝ่ายชายนี่แหละ ไม่ใช่มัน แปลก
เอาโทรศัพท์มือถือของนางสาวเลี่ยวไปคุยเอง
ครอบครัวก็เลยทักวีแชทไปหาฝ่ายหญิงนะคะอืมทีเนี้ยไม่มีใครตอบกลับมาเลยอะ ครับ
แม่ของฝ่ายหญิงก็เลยทักวีแชทไปหาในลู่ไปหาฝ่ายชายอะค่ะ
เพื่อถามหานางสาวเลี่ยวครับแล้วก็บอกในลู่ว่า
แต่ในลู่ส่งภาพของในลู่คนเดียวกลับไปให้
แต่ครอบครัวเขาบอกว่าสนามบินที่ส่งภาพไปตอนแรกเนี่ยเป็นภาพสนามบินเก่าด้วยนะ
ใช่ค่ะไม่ใช่ภาพใหม่ เขาบอกเช็คภาพแล้ว
สนามบินเก่าด้วย ครอบครัวเขาเลยเอกใจไงว่ามันพิรุธหลายอย่างจริง
อันนี้คือภาพที่ส่งกลับไปให้ญาติที่จะเห็นหน้าตัวเองอยู่อยู่เสี้ยวเดียวเมื่อกี้

ครอบครัวเขาสงสัยมากค่ะเก้ามกราคมค่ะ
แม่ของฝ่ายหญิงเขาเลยทักวีแชทไปหาในลู่อีกรอบหนึ่ง

แล้วบอกว่าเนี่ยเออถึงไต้หวันแล้ว
เป็นภาพที่ในลู่ใส่เสื้อยืดแขนสั้น
ทางครอบครัวฝ่ายหญิงก็เลยบอกว่ามันเป็นไปไม่ได้

เพราะตอนนั้นไต้หวันหนาวมากค่ะ

แต่ในลู่เนี่ยถ่ายภาพคือใส่เสื้อแขนสั้นไง
ครอบครัวของฝ่ายหญิงเขาเลยบอกว่าไม่ใช่แล้ว
หนาวขนาดนั้นจะใส่เสื้อแขนสั้นได้ยังไง

ซึ่งวันนั้นคือเก้ามกราคมแต่คืนวันที่แปด

ก็แบบทำเป็นแบบเอออยู่ไต้หวันแล้วอะไรแบบนี้
ครอบครัวของฝ่ายหญิงเขาบอกว่ามาเห็นข่าว
ในเมืองไทยว่าเออไปพบศพผู้หญิงชาวจีนถูกฆ่ายัดกระเป๋า
ตอนแรกทางครอบครัวก็ไม่มั่นใจนะ
ว่าใช่หรือเปล่าใช่ลูกเขาหรือเปล่าใช่เพื่อนเขาหรือเปล่า

แล้วก็พบความเคลื่อนไหวจากสัญญาณโทรศัพท์
และมีภาพจากกล้องวงจรปิดของโรงแรมและห้องเช่า
ลู่มีประวัติการเข้าออกแบบแปลก
ด้วยทางครอบครัวก็เลยเชื่อว่านางสาวเลี่ยวถูกในลู่ฆ่า

ทุกคนเสียใจมากกับเหตุการณ์นี้นะคะ
วันที่แปด วันที่แปดและช่วงประมาณ
หลังจากเที่ยงที่คุยกันเสร็จแล้วช่วงเย็นหกโมงเย็น
ซึ่งลักษณะการพูดการเรียงความสำเนียง

แล้วก็รูปภาพที่เขาพกไว้ในสนามบิน
ซึ่งเป็นรูปภาพเก่าที่ผู้เสียหายเคยลง ในวีเช

แล้วก็ถามถึงว่าทำไมทำไมทำไม ทำไมไปไต้หวันแล้วก็ติดต่อไม่ได้ให้เขาอัดเสียงหน่อย
เขาก็ไม่ตอบ อันนี้เขาเริ่มสงสัยเรา อืม
เขาส่งรูปมาบอกว่าอยู่ไต้หวันแต่จริงๆแล้วไต้หวันอะ
เขาถ่ายรูปมาแต่เสื้อแขนสั้นไต้หวันตัวนี้สิบห้าองศา
ทางร้านไม่สามารถ คือคือเรารู้อยู่แล้วว่ามันไม่ใช่
เกิดอะไรขึ้นนะครับเพื่อนของผู้ตายนะครับ
บอกว่าเมื่อปลายปีที่ผ่านมามีผู้เสียหายชาวจีนหลายคนนะครับ
ไปแจ้งความที่จีนว่าถูกในลู่
หลอกขายตัวคอนเสิร์ตนักร้องไต้หวันให้
โดยอ้างว่าตัวเองเนี่ยสนิทกับนักร้องไต้หวันชื่อดัง
แล้วก็ใช้ภาพถ่ายคู่กับนักร้องเนี่ย
ไปหลอกคนให้คนหลงเชื่อในการขายตัวคอนเสิร์ต
พอเขาซื้อตัวไปแล้วถึงเวลาตามกำหนด

เขาเป็นคนไต้หวันนะแต่ไปหลอกขายที่จีน
ก็คงที่บ้านของภรรยานะครับ
แล้วผู้ตายก็เคยเล่าให้เพื่อนฟังนะครับบอกว่า
ในลู่สามีเนี่ยมีคดีติดตัวอยู่เยอะที่ไต้หวัน

ก็เลยต้องหลบหนีมาอยู่ที่เมืองไทย
แต่เขาไม่รู้ว่าคดีอะไรบ้างนะครับ
เมื่อสองเดือนก่อนนะผู้ตายเคยเล่าให้เพื่อนฟังบอกว่า
สามีมาขอยืมเงินยืมจากครอบครัวของเธอ
จำนวนหกแสนบาท โดยอ้างว่าจะมีญาติ
กวางตุ้งมาเที่ยวไทย เขาก็ให้ยืมกัน แต่ถึงเวลาก็ไม่คืนเงิน
ก็เลยเป็นปัญหากันมาตลอดนะครับ
ส่วนศพที่ถูกยัดใส่กระเป๋า
แล้วก็ไปลอยอยู่ที่ชายหาดบางพระนะครับ

ที่เขาไปเจอศพเขาบอกว่า
สภาพที่เห็นเป็นกระเป๋าเดินทางแบบ

ข้างในมีศพผู้หญิงเสียชีวิตอยู่
ร่างกายเนี่ยอืดพองทะลุกระเป๋าออกมาแล้ว

กับขาก็มีรอยฟกช้ำด้วย

ศีรษะถูกพันด้วยผ้าเทปสีเหลือง
พันแบบรอบดวงตาแล้วก็ศีรษะเลยนะครับ
แล้วก็ถูกคลุมด้วยถุงขยะสีดำอีกชั้นหนึ่ง
ข้อมือข้อเท้าถูกรัดด้วยสายรัดเคเบิ้ลไทย
แล้วก็มีรอยสักยันต์ห้าแถวอยู่ที่หัวไหล่ขวา
ต้นขานี่ศักยันต์นยันทจักร
ทั้งสองลายเป็นลายศักดิ์ที่เป็นรอยสักแบบไทยนะฮะ

แล้วก็จับกลุ่มได้ในที่สุดนะครับ